ละที่จะไปหาผู้โชคดีในวันนี้ซึ่งจะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค จ้าเราจับทุกวัน
และก็ส่งมอบทุกวัน เพราะบาวแดงอยากส่งมอบรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวไทย เราจึงจับ แจก จับ แจก อย่ารอช้า
รีบส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
แล้วมาลุ้นโชคไปกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง ต่อกันเลย
ผมเป็นผู้โชคดีจากฝาคันโซคูณสองส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
มันสุขใจจริงเลยสองสาว
ที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนไทยของผู้ที่โชคดี
ได้รับโชคได้รับรางวัลจากกิจกรรมนี้

เราแจกกันทุกวันหนึ่งร้อยคัน

บางคนเอาไปขี่เฉยก็ดูหล่อเท่
แต่ว่าถ้าเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้

แค่มอเตอร์ไซค์ร้อยคันเท่านั้น
เรายังแจกล้านทุกเดือนด้วย

ยังมีร้านที่สองร้านที่สามรออยู่

คุณผู้ชมร่วมสนุกกับเราดูอย่างเดียวมันไม่มันเชื่อผม
ส่งมานะครับเขียนบีบส่งอย่างที่ผมย้ำทุกครั้ง
และอย่าลืมเขียนด้วยลายมือของคุณผู้ชมนะฮะ
ให้ถูกกติกาจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีกันครับ
บอกอย่างนี้ว่ากิจกรรมยิ่งใหญ่นี้มันเป็นการจับมือกัน
ของเครื่องดื่มระดับโลกอย่างคาราบาลแดงและสื่อยักษ์ใหญ่อย่างไทยรัฐแก
ก็เลยอยากจะส่งมอบสิ่งดีให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปลุ้นผู้โชคดีกัน

เอาละเอาละดูที่ว่าจะเป็นของใครสำหรับมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition มาเลยมาเลยโอ้ยอีกค่ะโอ้ยอีกค่ะโอ้ยได้ ได้ไหมได้ไหมยังค่ะยัง เอาอีกยังไม่ได้โอ้ยหยุดยังได้แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาอีก ได้แล้ว
คุณไพรสนศรีธนะ
ดีกับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับ
ผมย้ำตรงนี้นะเราก็แจกมอเตอร์ไซค์กันไปเนี่ยก็หลายคันแล้วนะ
ที่สำคัญร้านแรกก็ไปแล้วด้วยนะ

แต่อย่างนี้คุณผู้ชมยังได้ลุ้นกันต่อกับร้านที่สองและร้านที่สาม

กรกฎาคมนี้วันสำคัญจะแจกล้านที่สองกันแล้วครับ
เดี๋ยวได้ลุ้นกันแต่ย้ำกติกาสั้นนิดเดียวนะคะ

ฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ส่วนฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์และส่งมานะคะ ใช่แล้วค่ะถ้าหากว่าใครฟังเอ๊ะอะไรนะฟังไม่ทันถ้าอย่างนั้นแหละก็ไปติดตามรายละเอียด
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที

ใครยังไม่ได้ส่งรีบส่งกันมานะ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ